ตอนนี้นะคะผลกระทบของภาคธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะในเกาะเสม็ดเนี่ย
ตอนนี้ผลกระทบได้รับ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวนะคะ
ได้มีการ cancel ยกเลิกการเข้าพักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจองด้วยตัวเอง หรืออาจจะจองผ่านทางเอเจนซี่นะคะ
ก็ได้มีการยกเลิกแล้วจากที่มีข่าวของทหารอียิปต์เข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดระยอง
ในส่วนตัวจังหวัดระยองเองก็ได้มีการยกเลิกเช่นเดียวกันนะคะ มันก็เลยมีผลกระทบมาถึงที่เสม็ดด้วย
แต่ก็อยากจะบอกว่าในพื้นที่ของเกาะเสม็ดมันก็จะห่างที่จากตัวเมืองระยองนะคะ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

ธุรกิจการท่องเที่ยวของภายในพื้นที่จังหวัดระยองและเกาะเสม็ดให้มันเดินไปได้ด้วยดีอะค่ะ